เป็นเรื่องของการเอาตัวรอดจากไฟไหม้เนี่ยตามที่คุณผู้ชมได้เห็นนี้เลยนะคะ
เรื่องของผับเวลาที่มันเกิดไฟไหม้ที่สัตหีบขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินเนี่ยคือมันประเมินค่าไม่ได้จริงๆนะคะ
วันนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันตัวเวลาเกิดอัคคีภัยนะคะ คือวิธีเอาตัวรอดหลายๆอย่าง
ว่าถ้าเกิดว่าคุณไปอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้คุณจะทำยังไงจะหนีแบบไหนจะป้องกันตัวเองยังไงค่ะ
ภาพแบบนี้คุณผู้ชมก็เห็นแล้วว่าเพลิงมันลุกไหม้รวดเร็วกลุ่มควันดำไฟอะไรมันพวยพุ่งออกมาทั้งประตูทั้งกระจกตรงไหนมีรูมันออกมาหมด
คนก็วิ่งฝ่าควันหนีออกมานะคะแล้วยังมีเปลวไฟที่พวยพุ่งตามออกมาอีกอะค่ะ
ร่างกายของคนที่หนีตายออกมาก็จะลุกติดไฟอย่างที่เห็นด้วย
ลักษณะเพลิงไหม้ในอาคารปิดแบบนี้พอความร้อนถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยตัวไฟมันจะต้องการออกซิเจน
ดังนั้นถ้ายิ่งเปิดประตูหรือทุบกระจกอาคารออกซิเจนแทรกเข้าไปมันจะเกิดไฟพวยพุ่งแบบนี้ค่ะเป็นลูกใหญ่ๆเลยนะคะ
เราต้องเรียนรู้จากเหตุการณ์ว่าเวลาวิ่งหนีออกจากอาคารปิดที่เกิดเพลิงไหม้
ต้องหนีให้ห่างจากรัศมีพวยพุ่งอย่างไรบ้างนะคะ

เนี่ยมันมันมันมันขึ้นถึงจุดหนึ่งเนี่ย นะครับตัวไฟเองเนี่ยมันก็ต้องใช้ออกซิเจนในการเผาไหม้ครับ
หรือช่องหน้าต่างต่างที่ที่มันเปิดอยู่นะครับ
ตรงนี้นะให้ให้พึงระวังไว้เลยว่ามันจะมีการ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าคุณจะออกมาจาก
ตัวอาคารแล้วก็ตามนะครับแต่ว่า
ควรจะออกมาให้ให้ห่างกว่านั้นอีก
เราจะสังเกตว่าช่วงช่วงช่วงหนึ่งจากในคลิปที่เราเห็นนะครับ ครับ
ควันที่เริ่มเป็นเป็นสีดำมากขึ้นนะครับ
กลุ่มควันที่เริ่มหนาขึ้นซึ่งออกมาตามช่องหน้าต่าง
หรือประตูเนี่ยตรงนี้เป็นสัญญาณบ่งบอกว่า

เนี่ยนะคะทางผู้เชี่ยวชาญเขาก็แนะนำมานะคะ
ทีนี้จากภาพข่าวที่เราเห็นว่าคนวิ่งหนีตายออกมาแล้วยังมีไฟลุกติดตามร่างกายและเสื้อผ้าเนี่ย
ภาพที่เห็นวันนั้นเนี่ยคุณผู้ชมลองดูอีกที
แต่บางคนจะเห็นคือไฟยังลุกแต่เดินออกมาเหมือนเป็นปกติด้วยนะ
ใช่คือเราก็งงอยู่นะหลายคนก็มีคำถามว่าเฮ้ยไฟติดอยู่ที่ตัวเขาอะ
แล้วทำไมเขาถึงเดินเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เขาบอกว่าจริงแล้วทางโฆษกสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินบอกว่าการบาดเจ็บจากความร้อนมันมีหลายระดับ
บางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้ผู้บาดเจ็บไม่รู้สึกว่าไฟลามติดตัวเขาแล้ว
ดังนั้นผู้ช่วยเหลือเนี่ยแหละค่ะเป็นบุคคลสำคัญที่สุดช่วยให้เขาเอาชีวิตรอดได้นะคะฟัง
ในผู้บาดเจ็บเนี่ยหลายรายเราจะเห็นว่า ตัวเขาที่ติดไฟออกมาเนี่ยเหมือนกับ
นะครับเพราะฉะนั้นผู้ผู้ที่พบเห็นนะครับถ้าเห็นว่าผู้บาดเจ็บรายใดที่มีไฟที่ติดอยู่ที่ตัวเนี่ยนะครับ
นอกจากพาเขาออกมาแล้วเนี่ยก็ต้องรีบทำการดับไฟตามที่ผมแนะนำไปนะครับดับ ไฟให้เร็วที่สุด ครับ
พอจะเข้าใจได้นะคะจากที่ท่านผู้ช่วยโฆษกเนี่ยนะคะคือคือบอกเรื่องนี้เนี่ย
คือมันก็เป็นไปได้นะที่ไฟติดอยู่ที่ตัวแล้วเราอาจจะไม่รู้ตัว แล้วการปฐมพยาบาลล่ะคนที่ถูกไฟไหม้ยังไง ค่ะ
หรือคนที่ เหมือนเห็นว่าเสื้อผ้าเขาติดไฟอะ ถ้าเกิดว่ายืนหรือนั่งไฟจะลามขึ้นติดที่ใบหน้าและศีรษะ อ้อ ค่ะ
ดังนั้นคุณต้องทำยังไงคะคุณดูเลย หยุดวิ่ง นะคะ นอนแบบนี้เลยค่ะ
แล้วให้นอนราบกับพื้น ให้คุณกลิ้งตัวไปมาเพื่อให้ไฟมันดับลักษณะคล้ายกับอะไรรู้ไหม อืม
กลิ้งไปมา ให้พื้นอะมันเหมือนกับตบตบ ไฟ ให้ไฟอะมันหยุดและหลุดลุกลามให้ไฟมันดับไป ค่ะ อา ๆ ๆ ๆ
ขณะเดียวกันคนที่เข้าไปทำการช่วยเหลือเนี่ยคุณต้องดูด้วยนะคะว่า
ช่องทางเดินหายใจทั้งปากจมูกของผู้บาดเจ็บมันมีเขม่าวควันไฟหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าคุณเห็นว่ามีต้องรีบไปช่วยล้างออกให้เขาแล้วให้เอาน้ำบ้วนปากออกทันที
จากนั้นพอเห็นแล้วว่าเออไฟมันดับแล้วนะให้ถอดเสื้อผ้าที่ถูกไฟไหม้
ถอดนาฬิกาถอดเครื่องประดับทุกอย่างออกค่ะ
เพราะว่าอะไรร่างกายคุณมันจะพอง มันจะบวมแล้วมันถอดออกไม่ได้แล้วภายหลัง
แล้วหาน้ำสะอาดไปราดตามร่างกายผู้บาดเจ็บเพื่อที่จะลดความร้อน
ไม่ให้ผิวหนังถูกความร้อนลุกลามค่ะ
ค่ะทีนี้มีข้อแนะนำสิบวิธีปฏิบัติตัวในการเอาตัวรอดด้วยตัวเอง
ถ้าหากประสบเหตุไฟไหม้แบบนี้นะคะหนึ่งเลยค่ะ
ตั้งสติก่อนไม่ตื่นตระหนกนะคะสองค่ะ
ให้ดึงหรือกดสัญญาณเตือนไฟไหม้ สาม ค่ะ
โทรแจ้งหนึ่งเก้าเก้าค่ะมาควบคุมเพลิง
ใช้ถังดับเพลิงควบคุมเบื้องต้นก่อน ค่ะ
หาผ้าชุบน้ำปิดจมูกและปาก
อย่าเพิ่งเปิดประตูให้ใช้มือสัมผัสลูกบิดประตู
ถ้าหากร้อนยิ่งไม่ควรออกไปนะคะ
แสดงว่ามีไฟไหม้อยู่อีกที่หนึ่งตรงนั้นเนี่ย
หมอบคลานต่ำหรือย่อตัวใกล้ระดับพื้น
ห้ามใช้ลิฟต์ให้ใช้บันไดหนีไฟออกจากตัวอาคาร

ใช้วิธีนอนราบกับพื้นที่เมื่อสักครู่บอก
ไม่หนีไปอยู่ในห้องน้ำและไม่ขึ้นชั้นบนหรือดาดฟ้า
ยกเว้นว่าหนีลงชั้นล่างไม่ได้
โอกาสที่ไฟมันจะขึ้นด้านบนมันมากกว่านะคะ
ซึ่งอาจารย์มาสเนี่ยสินแสห่วงจุ้ยระดับโลก
ซึ่งเป็นสินแสฮวงจุ้ยก็โพสต์ระบุบอกว่า
ถ้าดูตามศาสตร์ห่วงจุ้ยอาคารนี้หันหน้าทิศใต้
หลังพิงทิศเหนือเป็นทิศร้ายประจำปีค่ะ
กฎทางห่วงจุ้ยจะห้ามตกแต่งก่อสร้างห้ามย้ายเข้า
หรือเปิดกิจการใหม่ในปีที่หลังพิงทิศร้ายนี้
เมื่อหนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาก็ถือเป็นปีร้ายด้วย
เป็นทิศร้ายด้วยทำให้เกิดเรื่องร้าย
เพราะเรื่องของทิศร้ายนี้ถือเป็นทิศที่สินแสเป็นห่วง
ในเรื่องของห่วงจุ้ยมากที่สุดด้วยนะคะ